แม้ว่าปีนี้เรื่องของราคาทุเรียนจะแพงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา
แต่ว่าลูกหลานชาวสวนทุเรียนเขามองว่าการเติบโตนั้นไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่นะครับ
ตลาดส่งออกเองก็ไม่แน่นอนเท่าไหร่ครับ
ดังนั้นครับจะต้องมีการพัฒนาครับยกระดับของทุเรียนให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น
โดยนำมาทำเป็นอาหารให้มีความหลากหลายรูปแบบเพิ่มมากขึ้น
เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วก็ปลูกทุเรียนอินซีเพื่อลดความเสี่ยงในการส่งออกของตลาดในอนาคต
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของธิดาเกษตรของเรานะครับคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
มัสมันจากทุเรียนแท้ของจันทบุรีส้มตำทุเรียนและยำมังคุด
อีกหนึ่งผลไม้พื้นบ้านเมืองจันทร์ล้วนเป็นเมนูสร้างสรรค์ของร้านจันทรโภชนา
ร้านอาหารพื้นบ้านขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เมนูทุเรียนที่ยกจากสวนมาสู่จานแบบนี้เกิดจากแนวคิดของเจ้าของร้าน
ที่ย้อนไปเมื่อกว่า สิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นราคาทุเรียนตกต่ำมาก
จึงต้องการเพิ่มช่องทางการใช้ทุเรียนให้มากกว่าการทานผลสด
เพราะมองว่าในอนาคตทุเรียนจำเป็นต้องวางแผนการตลาดรองรับที่แน่นอนค่ะ
เราเนี่ยโอเคที่มีตลาด จากเมืองจีนรองรับนะครับ
เราก็คงจะต้องไม่พึ่งตลาดตลาดเดียวนะครับ
เราก็คงจะต้องหาตลาดอื่นๆ การให้ความรู้

สำหรับบางตลาดที่อาจจะไม่เคยรับประทานหรือไม่คุ้นเคย
สร้างช่องทางการแปรรูปนะครับหรือรูปแบบอื่นๆเนี่ยที่เราทำให้เรา make sure ว่า
วันหนึ่งถ้าหากว่ามันเกิดอะไรที่ขึ้นมาเนี่ย
เราสามารถยังอยู่รอดปลอดภัยได้
ความแปลกใหม่ทำให้เมนูเหล่านี้กลายเป็นไฮไลท์ของร้านที่ทุกคนมาเยือนจะต้องลอง
นอกจากนี้ภายในร้านยังได้ช่วยสนับสนุนคนรุ่นใหม่
ลูกหลานชาวสวนตั้งชื่อกลุ่มว่าวางใจ
ได้ทำตลาดใหม่โดยการจัดโซนวางขายผลไม้
ในแบบที่ชาวสวนเขารับประทานกันจริง
มาแบ่งปันให้นักท่องเที่ยวได้ทดลองชิมค่ะ

หรือแม้แต่เราเราไม่รู้เลยว่าเราขายไปให้ใครกิน
แล้วผู้บริโภคเขาก็ไม่ได้รับรู้ข้อมูล
กับชาวสวนเพราะว่ามันผ่านคนกลาง

ลองเอาของมาวางสร้างการรับรู้ว่า
ผลไม้บางอย่างเนี่ยลูกเบี้ยวๆอย่างเงี้ย
มันก็มีรสชาติที่ดีได้

ชาวสวนรุ่นใหม่ที่เพิ่งรับช่วงต่อมาจากครอบครัว
โดยอาศัยความรู้ใหม่ในการพัฒนา

กลายเป็นทุเรียนอินซีทั้งหมดแล้วค่ะ
เขามีความคิดว่าสารเคมีทำลายสุขภาพ

ขณะเดียวกันฤทธิชัยสร้างตลาดใหม่ผ่านโซเชียลมีเดีย
แทนการส่งให้กับโรงรับซื้อผลไม้

เราไม่สามารถคาดการณ์หรือว่ากำหนดไอ้ตรงนี้ได้เลยนะครับ
เราจึงมองว่าอินทรีย์นี่แหละที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับเรา
เพราะอย่างน้อยเองความเป็นอินทรีย์เนี่ยเราสามารถขายสุขภาพ
ขายผลไม้อินทรีย์ให้กับตลาดในเมืองไทยบ้านเราได้
หากใครสนใจทุเรียนคุณภาพดีทั้งพันธุ์พื้นเมืองและพันธุ์เศรษฐกิจ
ปลูกด้วยระบบอินทรีย์สามารถไปซื้อหาหรือว่าชิมกันสดๆ
ได้ที่งานมหานครผลไม้ สองพันสิบเก้า
ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงสิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อย
ที่ศูนย์ราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน